จ้าคุณผู้ชมมาอัปเดตราคาสินค้าในช่วงตลอดตลาดกันนะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันเลยวันนี้นะคะหมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่
นะจ๊ะราคาเนื้อสัตว์ยังไม่ปรับเปลี่ยนเนาะ

ปลากระพงขาว๑หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

หมึกกล้วย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ช่วงนี้สัปดาห์นี้อาจจะเป็นแบบสัปดาห์ส่งท้าย

เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาอัปเดตว่าราคาของผัก
จะมีการปรับขึ้นลงยังไงกันบ้างนะคะ